มาดูต่อเนื่องหลังจากที่สังคมออนไลน์มีการเผยแพร่คลิปภาพ
คนขี่รถจักรยานยนต์ถูกตำรวจจราจรตบศีรษะนะคะ
ทางด้านของผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบุคโล
ได้สั่งตั้งกรรมการสอบสามตำรวจจราจรนะคะ
ที่ได้ใช้มือตบศีรษะของคนขี่รถจักรยานยนต์บนถนนรัชดาท่าพระจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งทางผู้เสียหายก็บอกค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาหลบหนีการจับกลุ่มนะคะ
แต่ว่าตำรวจมาโบกกระชั้นชิดก็เลยหยุดรถไม่ทันค่ะ
จากกรณีสังคมออนไลน์เผยภาพจากกล้องติดหน้ารถยนต์คันหนึ่งค่ะ
แล้วก็ปรากฏภาพเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนรัชดาท่าพระ
เมื่อเข้าด่านตรวจบริเวณปากซอยรัชดาท่าพระ สิบสอง
รถจักรยานยนต์คันนี้ก็ถูกตำรวจจราจรเรียกตรวจ
ก่อนที่ตำรวจจะใช้มือตบศีรษะผู้ขับขี่จนรถล้มนะคะ
ทันทีที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์
ก็ทำให้เกิดกระแสวิพักษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสม
รวมทั้งการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ปรากฏในคลิป

ด้านพันธุ์ตำรวจเอกจินวัฒน์ก้อนทองดีผู้กำกับการ

สั่งตั้งกรรมการสอบสวนตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่
ในบริเวณด่านที่ปรากฏในคลิปทั้งสามนาย
ยืนยันว่าจุดที่ตั้งด่านถูกต้องเพราะว่าเป็นการตั้ง
เฝ้าระวังอาชญากรรมสุ่มตรวจอาวุธปืน
แล้วก็เฝ้าระวังเหตุนักเรียนตีกันที่ตั้งเป็นประจำอยู่แล้ว
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
วันนี้นายทิติพงศ์กุลพิพัฒนาอายุ สิบเก้า ปี
พร้อมด้วยนายอัธพัฒน์กุลพิพัฒนา
ซึ่งเป็นบีดาเดินทางมาลงบันทึกประจำวันไว้
กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลบุคโล

โดยนายทิติพงศ์บอกว่าขณะเกิดเหตุ
ตัวเขากำลังจะไปฝึกงานแถวแยกอโศกมนตรี
ขับรถมาจากแยกพระรามสาม
ขณะเกิดเหตุนั้นเห็นรถติดอยู่
ก็เลยขับเลี่ยงใช้ช่องทางด้านขวา

จากนั้นเห็นตำรวจคนแรกพยายามเรียกให้หยุด
แต่ว่าตอนนั้นอยู่ระยะกระชั้นชิดเกินไป
เบรกไม่อยู่และพุ่งฉลับไปทางขวา
จากนั้นจึงมีตำรวจอีกนายใช้มือตบที่ศีรษะ
จนล้มบาดเจ็บเข่าแล้วก็ข้อพับ
ซึ่งนายทิติพงศ์ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะขับรถแหกด่าน
แต่ว่าเป็นการโบกรถกระทันหัน
ระบุว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุค่ะ